สิขอลาไกล และอวยพรให้เจ้าโชคดีเด้อ
ย้านไปถึกใจของเนา ลงฮักผัวเขาระวังนะเธอ
ผู้ชายโง่โง่เซ่อเซ่อยังห่วงเสมอ ยานเจ้าเสียเส้น โอ้ย หวาดเสียว คือ ก็ยังเป็น

ค่ะหลังจากริ้นนัวนะออกเสียงไม่เต็มปากเต็มคำ
แต่สุดท้ายค่ะตรวจเช็คอย่างละเอียดแล้ว

ร้องได้ในเพลงนี้แน่นอนสิคะรับเลยค่ะ
สุดยอดจริงนะจากเพลงของคุณแมนมณีวัน
เอายังเฮ็ดใจนะเป็นเพลงที่ไม่ได้ซ้อมไม่ได้อะไรมา
แต่ว่าเพื่อนร่วมงานที่นั่งข้างร้องให้ฟังบ่อย
จนเข้าไปในหูจนเข้าไปในสมองจำได้
คุณเอกก่อนที่จะเกิดสถานการณ์วิกฤต
โรคระบาดเนี่ยคุณเอกทำอาชีพอะไรฮะ
ก็ขับรถส่งของเราเนี่ย ให้กับทางบริษัท ขับรถส่งของให้กับ บริษัทหนึ่ง

ก็เดือนหนึ่งตกประมาณหมื่นสาม
พอมาเกิดช่วงสถานการณ์แบบนี้ ตอนนี้ต้องทำอะไรบ้างครับ
เลยไปหาเพื่อนเขาแล้วก็ให้เขาพาไปทางเจ้าของ
กิจการที่ขายติมก็ท่านก็ใจดี ท่านก็ใจดีท่านก็บอกว่า
โอเคไม่เอาเงินประกันไม่เอาอะไรทั้งนั้นเลย
คุณมารับไอติมรถเข็นเนี่ยไปขาย ใช่ เข็นขาย
เป็นไอติมอะไรอะคะเป็นไอติมโบราณครับที่เป็นแท่งที่ไม้เสียบ
ใช่ ใช่ ปกติเขาจะต้องมีค่าประกัน ค่ามัดจำ
ใช่ครับ อ่าอันนี้เขาไม่คิด ทางผู้จัดการร้านเขาบอกว่า
ถือว่าช่วยช่วยทุกคนที่ประสบ ใช่ ตกงานกันอยู่
แล้วคุณจะเข็นไปขายที่ไหนก็ตามความสามารถของคุณ
อันนี้ก็ต้องถือว่าต้องขอขอบคุณนะครับ เจ้าของ กิจการ นะ ฮะขอบคุณ มากเลยนะที่ช่วยเหลือกัน น่ารัก ใช่ครับ เขาเขา ดี มาก
แล้วรายได้เป็นไงคะพี่เอก ก็สามร้อยบาทต่อวันน่าจะได้ประมาณนั้นครับ
หักทุนแล้วเหลือสามร้อย ใช่ ก็เข็นไปอะไรไปอย่างน้อยก็มีอะไรทำนะตอนนั้น ใช่
ใช่ครับ ก็พออยู่ได้ใช่ครับ ค่ะ เห็นบอกมีอีกงานหนึ่งไปเป็นโฆษกในวัด
ใช่ครับ อ่าท่านหลวงพ่อเวลาท่านมีงานที่วัดเนี่ย ครับอันนั้นทำอะไรคะพี่
ท่านก็จะให้เราไปไปช่วยดูแลเรื่องของการจัดงานแล้วก็คอยพูดชวนคนทำบุญบ้างอะไรบ้าง
เวลามีงานคือหลวงพ่อท่านรู้แม่ผมป่วยท่านก็จะมีอะไรก็เอออาเอกมาช่วยงานหน่อยนะวัด
วันนี้มี งานให้มาช่วยพูดอะไรอย่างเงี้ย พี่เอกนี่ถือว่าเป็นคนที่ทำงานเยอะนะคะ
ต้องดูแลแม่ด้วยแม่นี่ก็ต้องดูแลแบบใกล้ชิดแล้วก็ต้องทำงานหนักด้วย
พี่ทำไมถึงต้องทำงานหนักเพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไรเพราะว่า ด้วยที่ว่าเรามีกันสองคน
แล้วก็ครั้งแรกที่เห็นแกล้มและแกเดินไม่ได้มันมันเป็นอะไรที่แบบขวบรู้สึกเหนื่อยเจ็บปวด
และช่วงนั้นช่วงที่มันไม่มีบัตรประชาชนไม่มีค่ารักษาพยาบาลอะไรต่าง
มันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบมันต้องทำแบบให้มากขึ้น
เพื่อที่จะพอกับค่ารักษาพยาบาลในช่วงนั้นเพราะว่าช่วงที่ยังไม่ได้บัตรประชาชนนี่

ค่าใช้จ่ายต่อเดือนประมาณเท่าไหร่ครับ
ส่วนมากจะหนักไปทางค่ายาแล้วก็เพราะแม่ผมเนี่ยต้องบอกว่าที่หนักที่สุดก็จะเรื่องของแพมเพิร์ส หนึ่ง
แล้วก็เรื่องของแผ่นเขาเรียกว่าแผ่นแปะกันปวดซองหนึ่งแปดสิบบาทแปะบางทีวันละสองซอง

เดือนหนึ่งตกแล้วต้องใช้เงินเท่าไหร่คะทั้งบ้านรวมถึงพี่เอกด้วยคุณยายด้วย
ถ้ารวมแล้วก็เกือบหมื่นนะครับต้องบอกว่าเกือบหมื่นในช่วงนั้น

ถ้าเป็นช่วงที่ยังทำงานปกติอยู่ก็ไม่เท่าไหร่ไม่ตึงเท่าไหร่แต่ช่วงนี้ตึงเลย

ก็แม่ผมแกก็เลยช่วยเรื่องของจากเมื่อก่อนเป็นคนที่ทานก็บอกว่าแกทานเยอะทานบ่อย

หลังมาตั้งแต่มีโควิดมาแกก็ทานน้อยลง
คุณยายทำไมตอนที่พี่เอกไม่มีงานทำแล้วคุณยายถึงทานน้อยลงอะคะ
ก็ไม่อยากตุ้จี้เขามากก็เว้า

ค่ะแล้วเขาขยันทำงานไหมคะคุณยาย
เรื่องขยันทำงานเขาไม่เคยหยุดแบบอยากเขาอยากได้เงินมารักษาแม่ไง
เขาจะไปทุกวันทุกวันอะ ไปหางานทำนิดหน่อยเขาก็เอาเงินอะ

ก็ห่วงเขากลัวเขาเรื่องขับรถแล้วเรื่องอื่นไม่กลัว
เพราะว่าเขาไม่ไม่ไม่กินเหล้าไม่กินไม่สูบบุหรี่อะไร
เราก็ไม่ ห่วงเรื่องนี้ห่วงเรื่องเขาขับรถอย่างเนี้ยครับ
คุณยายมาร้องเพลงวันนี้คุณยายอยากให้พี่เอกร้องเพลงกี่เพลงจ๊ะ
อยากร้องหลายหลายเพลงที่ได้เงินนะคะ

เอาละครับเพลงนี้มูลค่าแปดหมื่นบาท
ถ้าพร้อมนะครับอินโทรเพลงที่ห้ามาเลยครับ
เอาละครับเพลงนี้ยังไงกันเอ่ย ผมนึกเพลงไม่ออกครับ
เพลงนี้ต้องบอกว่านึกเพลงไม่ออก คุณยายชด ไม่รู้จักเพลงอะ
ไม่รู้ว่าเพลงอะไรอะจ้ะ ทีนี้เขาไม่รู้จักเพลง
เราก็เหลือตัวช่วยอันหนึ่งเราจะเล่นไหมคะ
เราร้องไม่ได้ด้วยเพลงนี้ไม่รู้เพลงอะไร อ่า แล้วแต่เขาค่ะ
แล้วแต่เขาแล้วแต่คุณเอกก็แล้วกันนะครับ
ก็ลองตัดสินใจดูนะครับฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่ห้านะครับ
มูลค่าแปดหมื่นบาทคุณเอกครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
หยุดครับ หยุดครับ โอเค หวาดเสียว
กลัวใจพี่เอกเหลือเกิน ผ่านกระบวนการคัดกรอง
องนะฮะทบทวนแล้วก็หยุดดีกว่าทำได้ดีมาก
นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีความสามารถไม่มีความชำนาญในเรื่องการร้องเพลง
บางเพลงเนี่ยแอบฟังจากเพื่อนร่วมงานด้วยซ้ำนะครับ
ก็มาถึงจุดตรงนี้ได้นะครับคุณเอกตัดสินใจหยุดนะครับ
ในเพลงที่ห้าก็รับเงินสะสมที่สะสมมาในเพลงที่สี่
วันนี้คุณเอกรับจากรายการเราไป หกหมื่นบาทครับ
ก็ตั้งเป้าเอาไว้หนึ่งแสนบาทนะครับได้ไปหกหมื่นบาท
ก็ถือว่าไม่น้อยเลย ถือว่าเก่งทีเดียวสำหรับคุณเอก
พอจะไปทำอะไรได้ไหมครับหกหมื่นนี้คุณเอก หลักหลักเลยก็คือ
ตัวพื้นบ้าน เพราะว่าอันนี้ต้องสำคัญ สักนิดหนึ่ง
ใช่ครับ ครับผม นะฮะก็ พี่เอก เป๊กอยากให้พี่เอกฝากข้อคิด
ถึงลูกหลายคนที่บางทีอาจจะเผลอเลอไปบ้าง
ที่ไม่ได้ดูแลครอบครัวไม่ได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่
อย่างอย่างเต็มที่พี่เอกเป็นตัวอย่างหนึ่งเลยค่ะวันนี้ที่ดีมากมากเลย
อยากให้พี่เอกฝากข้อคิดถึงหลายครอบครัวที่มีคุณแม่
แล้วก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะพี่เอกเชิญค่ะ
ครับก็ฝากถึงลูกทุกคนนะครับนะครับก็อันดับแรกเลย
อยากจะให้ลูกทุกคนนะครับดูแลใจใส่ท่านก่อนอันดับแรกเลย
ดูว่าท่านชอบอะไรท่านไม่ชอบอะไรหรือว่าท่านอยากทานอะไร
ก็พยายามเอาใจใส่ดูแลท่านด้วยนะฮะเพราะสิ่งแรกที่เราต้องดูแลแล้ว
ก็คือแม่ของเรานะฮะอาจจะมีเวลาให้ท่านบ้างไม่บ้าง
ก็พยายามโทรติดต่อท่านอันดับแรกคือโทรหาโทรคุย
เพื่อที่จะให้ท่านได้สบายใจนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด ค่ะ
ดูแลท่านในตอนนี้นะครับในตอนที่ท่านยังมีเวลายังมีโอกาสให้เราได้ดูแล
ทำซะตอนนี้ดีกว่าไปดูแลตอนที่ท่านไม่อยู่แล้ว ค่ะ
ก็เป็นข้อคิดที่ดีสำหรับคนที่เป็นลูกทุกคนนะครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับนักสู้ชีวิตของเรานะครับ
คุณเอกแล้วก็คุณแม่ชดด้วยนะครับขอบคุณมากครับ

ผมก็คิดตั้งใจว่าเออสักวันหนึ่งอะ
อยากจะทำให้แกเป็นคนไทยได้มีบัตรประชาชน

มันพูดไม่ออกครับการที่แม่เป็นคนไทยแบบสมบูรณ์แบบ

เป็นเรื่องที่ครอบครัวภูมิใจมาก
คุณยายชด ดีใจไหมคะได้บัตรเนี่ยพี่เอกไปทำมาให้ ดีใจค่ะลูกหลาน
รักค่ะ ลูกเขาเลี้ยงแม่ดีค่ะ
ดูแลแม่ได้อย่างเขาไม่เคยพูดกระทบกระเทือนใจเลยนะ
ตั้งแต่เป็นแม่ลูกกันมานะไม่เคยตวาดไม่เคยว่าแม่

ค่ะ คือก็ดูแลท่านมาตลอดตั้งแต่
คือเรามีกันสองคนตลอดเลยครับ
รายได้ที่ผมได้ในวันนี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วที่ผมจะนำไปดูแลแม่ของผมนะครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านที่นะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมและแม่นะครับ
ก็ผมจะสู้เพื่อแม่ต่อไปนะครับ

ที่บ้านหนูอยู่ด้วยกันสองคนค่ะมีหนูกับยาย
ยายหนูอายุหกสิบปีค่ะ เป็นคนพิการเพราะถูกรถเมล์เหยียบค่ะ
ไม่รู้สึกตัวเลยเพราะว่าสลบเป็นสิบคืนที่กว่าเราจะฟื้น
เส้นเอ็นมันขาดถูกต่อไว้ทั้งหมดนะคะ
มันก็แป๊บแป๊บบางทีมันก็กระตุกเวลาปวดเมื่อยพอเราบ่นปุ๊บชมพู่ก็จะวิ่งมาเลยค่ะ
แม่ตรงไหนแม่ปวดตรงไหนเจ็บตรงไหนอย่างนี้ค่ะ
หนูอยู่กับยายตั้งแต่เกิดค่ะรักมากค่ะรักมากกว่าชีวิตอีกค่ะ
ถ้าไม่มียายหนูก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงค่ะเพราะว่าหนูผูกพันกับยายมากค่ะ